คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการขึ้นเรือโดยสารนะฮะ
จุดที่จะขึ้นเรือลงเรือเนี่ยเขาก็เตือนกันอยู่เสมอ

ว่าต้องระวังมันอันตรายยิ่งช่วงเวลาเร่งด่วนคนเยอะเนี่ยโอ้โหอันตรายมากนะครับ
ล่าสุดนะครับมีผู้โดยสารคนหนึ่งเป็นผู้หญิงครับ
โชคดีที่เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาเห็น

ต้องเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่แหละฮะเป็นภาพช่วงนาทีชีวิตที่เจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่านะครับ
ซึ่งสวมเสื้อสีขาวนะฮะกำลังช่วยเหลือหญิงคนหนึ่งที่ตกจากเรือโดยสารลงไปในคลองแสนแสบ
ที่ชื่อพีรพัฒน์แสงสุข โพสต์คลิปเหตุการณ์ระทึก
หลังจากมีผู้หญิงคนหนึ่งตกจากเรือลงไปในคลองแสนแสบ
ระหว่างนั้นมีเจ้าหน้าที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบกระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วยเหลือ
ประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่แถวนั้นก็เข้าไปช่วยกัน
จนสามารถนำตัวผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัย
แต่สภาพเนื้อตัวก็เปียกปอนหมดแล้วฮะ
ก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
วันนี้คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปสอบถามฮีโร่ที่ช่วยผู้โดยสารตกน้ำ
เจ้าหน้าที่คนนี้ชื่อนายนรงฤทธิ์คิดเหมาะอายุสี่สิบปี
เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่านะครับ
บรรยากาศที่ท่าเรือแห่งนี้ปกติก็มีประชาชนมาใช้บริการขึ้นลงเรือจำนวนมาก
อย่างวันนี้ก็เยอะเป็นพิเศษด้วยเพราะว่าเป็นวันหยุด
เห็นไหมฮะ เยอะมากนะครับ
ปกติจะประจำอยู่ที่ท่าเรือมหาดไทย
ช่วงเวลาเกิดเหตุประมาณ สิบห้านาฬิกาจะมีผู้โดยสารใช้บริการหนาแน่นมาก
ผู้หญิงคนดังกล่าวโดยสารเรือมาจากท่าเรือประตูน้ำ
จังหวะที่ท่าเรือที่เรือกำลังจะจอดเข้าเทียบท่านะครับ
นี่ฮะเราทำเป็นภาพกราฟิกผู้โดยสารก็มายืนออกันที่ทางขึ้นลง
ขณะนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทันได้ผูกเชือกกับโป๊ะเรือให้เรียบร้อยดีนะครับ
เรือยังไม่ได้จอดนิ่งส่วนท้ายเรือยังลอยห่างออกไปจากท่าเทียบเรือ
นายนรงฤทธิ์ก็ประกาศเตือนผ่านโทรโข่งแล้วให้ผู้โดยสารระวัง
แต่ผู้โดยสารกลับพากันก้าวขึ้นฝั่งก็เลยพลัดตกน้ำแบบนี้นะครับ
พอเห็นว่ามีคนตกน้ำก็รีบกระโดดลงไปช่วยทันทีเลยนี่อย่างนี้ฮะ
ซึ่ง นายนรงฤทธิ์บอกว่านาทีนั้นก็คิดเพียงว่าต้องช่วยเหลือผู้โดยสารให้รอดชีวิต
อย่างปลอดภัยให้ได้โดยเร็วที่สุดด้วยกระโดดลงไปแบบไม่คิดชีวิตเลย
ลงไปทั้งชุดยูนิฟอร์มเลยนะครับโทรศัพท์มือถือที่ติดตัวอยู่ก็ตกน้ำเปียกน้ำไปด้วย
ตอนนี้โทรศัพท์ก็พังไปแล้วใช้งานไม่ได้แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไร
เพราะซื้อใหม่ได้ชีวิตคนสำคัญกว่าแล้วตลอดเวลาสิบเอ็ดปีที่ปฏิบัติหน้าที่มา
รู้สึกภาคภูมิใจกับอาชีพนี้มาก ภูมิใจที่ได้ช่วยชีวิตผู้โดยสารตกน้ำมาแล้วหนึ่งครั้ง
เมื่อห้าปีก่อนและครั้งนี้ก็ได้ช่วยชีวิตผู้โดยสารอีกครั้งหนึ่ง มีผู้โดยสารอาศัยเรือในคลองแสบ
ขึ้นที่ท่าเดอะมอลล์บางกะปิก็มากพอสมควรอยู่ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบริเวณท้ายเรือ จะเป็นการก้าวขึ้นจากเรือแต่จังหวะ ของการก้าวยังไม่ได้เท่าที่ควร ทำให้เรือห่างพอห่างปุ๊บน้องผู้หญิงที่ขึ้นมาจากเรือคนที่ประสบเหตุ ก็ได้ก้าวพลาดตกลงในน้ำ กับผมยืนอยู่ตรงที่เกิดเหตุพอดี
ก็เลยได้กระโดดลงไปช่วย น้องผู้หญิงนั้นไว้แล้วก็มีผู้โดยสารบนท่าเรือเนี่ย
หลายคนอยู่ก็ช่วยกันดึงขึ้นจาก น้ำ มาบนโป๊ะ
คือตอนนั้นมันเป็นสัญชาติยานของเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าครับ
คือทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ผู้โดยสารปลอดภัยมากที่สุดและรวดเร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้ผู้โดยสารเกิดอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งได้
ความรู้สึกตอนนั้นคือต้องการช่วยเหลือผู้โดยสารให้ได้รับความปลอดภัยมากที่สุดครับ
ไม่ได้คิดถึงว่าอะไรจะเสียหายของตัวเอง
ที่ผ่านมาค่ะอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ ไม่บ่อยครับน้อยมาก
นานจะมีสักครั้งหนึ่ง
คืออุบัติเหตุแบบนี้ไม่ค่อยมีครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำท่าเทียบเรือ
และคอยประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาว่าให้เรือเทียบให้สนิทก่อน
ให้เรือเทียบก่อนแล้วค่อยก้าวขึ้นมาจากเรือ
แล้วได้ได้คุยกับทางคนขับไหมคะว่ามันทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นขึ้นทำไมเรือถึง ก็
คุยอยู่ครับเขาก็บอกว่าเขากำลังถอยเรืออยู่
ช่วงจังหวะที่ถอยให้เรือมันชิดแต่จังหวะที่เรือยังไม่ชิด
น้องเขาก็น่าจะรีบขึ้นรีบจะไปทำงานด้วยก็เลยก้าวพลาดลงไป
ความรู้สึกของเราสัญญาติของทุกคนครับคือเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐของกรมเจ้าท่าเนี่ย
ทุกคนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติเหมือนกันหมดครับทุกคนต้องฝึกการช่วยเหลือมา
ผมเนี่ยผ่านการฝึกมาเร็วนี้ครั้งล่าสุดครับประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ไปฝึกการช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนตกน้ำ
คือเราต้องรวดเร็วและช่วยเหลือให้เขาได้รับความปลอดภัยมากที่สุดครับ
แต่จังหวะนั้นคือชีวิตเพื่อนมนุษย์ทุกคนก็สำคัญเหมือนกันครับต้องช่วยเหลือ
เราเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไปก่อนครับ
พี่นรงฤทธิ์เขาก็ย้ำเลย บอกว่าขึ้นลงเรือโดยสารเนี่ย ค่ะ
เอาให้เรือจอดเทียบท่าก่อนฟังเจ้าหน้าที่ก่อน ไม่อย่างนั้นอันตราย ใช่ค่ะ
อย่าเล่นโทรศัพท์มือถือก้ มดูโทรศัพท์ถือของพรุงพรังอะไรแบบเนี้ย ใช่
ของที่จะเอามาอย่าให้รุงรังมากถ้าจะขึ้นเรือโดยสารเพราะว่าคนเยอะ
เด็กเล็กดูแลกันให้ดี นี่โทรศัพท์มือถือพัง อืม
ถ้าผมเป็นค่ายมือถือนี่นะจะเอาไปมอบให้สักเครื่องหนึ่งใช่ ใส่ซิมให้ด้วย นะคะ
ให้โปรโมชั่นด้วย ให้ทุกอย่าง ครับ ก็ขอชื่นชมนะ ครับนะคะ